ปัจจัยสำคัญที่จะมาทำให้สถานการณ์หมอกควันในพื้นที่กรุงเทพมหานครเบาบาง
ถนนสำหรับใครที่จะเดินทางออกจากพื้นที่กรุงเทพมหานคร
เพราะว่ามีการคาดการณ์ว่าหลายพื้นที่ที่อยู่รอบกรุงเทพมหานครนั้นอาจจะมีฝนเข้ามาตกด้วย
เป็นยังไงเดี๋ยวมาตรวจสอบกันหน่อยนะครับ
คุณผู้ชมครับจากการตรวจสอบจะสังเกตว่าตอนนี้เอง
ลักษณะของอากาศหนาวลมเย็นที่อยู่บริเวณทางตอนบนเริ่มมีบทบาทมากยิ่งขึ้น
และมีการค่อยเขยิบลงมาปกกลุ่มในบริเวณประเทศไทยนะครับ
การว่าพรุ่งนี้จะมีผลเยอะเป็นพิเศษ
หลังจากวันพรุ่งนี้เป็นต้นไปอากาศก็จะเริ่มมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นนะครับ
สิ่งที่สำคัญที่จะเข้ามามีบทบาทมี สาม อย่างด้วยกันนะครับ
อย่างที่ได้เกริ่นไปตั้งแต่ช่วงต้นสัปดาห์ก็คือ
เรื่องของคลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันตกนะครับ

พายุที่มีการคาดการณ์ว่าจะมีการเคลื่อนตัวจากฟิลิปปินส์ครับ
เข้ามาจอดอยู่ในแถวบริเวณทางฝั่งชายฝั่งของประเทศเวียดนามนะครับ
พายุลูกนี้เอาฝนมาด้วยเอาความชื้นมาด้วยนะครับ
และความชื้นเหล่านี้เองก็จะเป็นหนึ่งความชื้นที่เข้ามา
ทำให้เกิดฝนในบริเวณตอนกลางของประเทศไทย
เดี๋ยวมาดูกันหน่อยนะครับว่าคาดการณ์เป็นอย่างไร
นี่คือมวลอากาศเย็นนะครับที่จะมีการค่อยแผลลงมา

นี่คือตอนนี้นะครับพายุอยู่ตรงนี้นะครับ
สังเกตว่าถ้าหากเราคำนวณต่อไปเนี่ยนะครับ
ก็จะพบว่าพายุนั้นจะค่อยเข้ามาอยู่ตรงนี้เนี่ยนะครับ
ในช่วงวันหยุดสุดสัปดาห์นะครับ
พร้อมกับความชื้นที่มีการหมุนวนรวบรวมมาด้วยนะครับ
พร้อมกับความเย็นที่มีการแผลลงมา
นอนครับแนวปะทะตรงนี้เนี่ยนะครับคืออากาศร้อนกับอากาศเย็นครับ
เป็นจุดที่สามารถทำให้เกิดฝนตกในพื้นที่ได้

ปัจจัยนี้เองฝนที่คาดการณ์ว่าน่าจะตกเนี่ยนะครับ
มีพื้นที่ไหนบ้างที่จะได้รับผลกระทบ
นี่นะครับเป็นช่วงวันที่สามสิบนะครับ
ก็จะพบว่า ความชื้นเข้ามาในบริเวณพื้นที่ตอนกลางประเทศไทย
เจอกับอากาศเย็นที่แรงมากเลยทีเดียวนะครับ

จากการคาดการณ์เนี่ยนะครับพบว่าในช่วงวันศุกร์เนี่ยนะครับ
ช่วงบ่ายครับกลุ่มฝนส่วนใหญ่นั้นยังคงอยู่ในแถวบริเวณประเทศเวียดนามนะครับ
หลังจากนั้นเนี่ยนะครับช่วงประมาณบ่ายสามครับ
ค่อยเข้ามาปกคลุมบริเวณพื้นที่อีสานตอนล่างภาคตะวันออกบางส่วนนะครับ
กลางบางส่วนช่วงเย็นครับค่อยเขยิบเข้ามาเรื่อยในบริเวณตอนกลางครับ
จนถึงช่วงค่ำในพื้นที่กรุงเทพมหานครมีโอกาสเกิดฝนดังนั้น
ใครที่จะวางแผนเดินทางออกจากกรุงเทพตั้งแต่ช่วงเย็นต่อเนื่องไปถึงช่วงค่ำ
อาจจะต้องตรวจสอบแล้วก็วางแผนการใช้รถใช้ถนนด้วยนะครับ
และนี่คือทั้งหมดของรู้ก่อนร้อนหนาวครับ
ผมคุปตนันพิสิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ